วันนี้นำเสนอจุดเริ่มต้นของการทลายเครือข่ายทุนจีนสีเทา
ที่เริ่มจากการเข้าตรวจค้นสองผับใหญ่กลางเมืองพัทยาจำได้ไหมฮะ

ต่อมาก็ตรวจค้นข้อมูลอะไรต่างนานา
จนเจาะลึกเรื่องของขบวนการทุนจีนสีเทา
นี่เป็นภาพปฏิบัติการตรวจค้นคลับวัน
ในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี
เมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพัน
ก่อนจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมจนพบข้อมูลสำคัญ
ของนายนิติพัฒน์โชคชัยสถาพร

ว่าที่แท้จริงนายนิติพัฒน์

ไม่ใช่บุคคลตามทะเบียนราชจริง
แต่เป็นการนำชื่อมาสวมบัตรประชาชนของคนอื่น
ส่วนตัวนายนิติพัฒน์ตัวจริงชื่อกูเอี่ยว

ส่วนนี้คือภาพการตรวจค้นผับกินหลิง
ที่ตั้งอยู่ในอาคารจินหลิงถนนเจริญลาดย่านยานาวา
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน
หลังการจับกลุ่มคลับวันเพียงสามคืน

พบกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวจีน สองร้อยสามสิบเจ็ด คน
โดยเป็นชายสัญชาติจีนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
เป็นหญิงสัญชาติจีนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน
และพบยาเสพติดบรรจุเป็นซองพร้อมจำหน่าย
จำนวนหลายร้อยซอง รถยนต์หรูอีกจำนวนกว่า สามสิบ คัน
จากการขยายผลพบว่าผับจินหลิง
เป็นของนายชัยนัทกรชัยนันท์หรือตู้ห่าว
เจ้าของธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมหลายแห่งในจังหวัดภูเก็ต

มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับข้าราชการระดับสูงในหลายวงการ
นายชัยนัทหรือตู้ฮาวและนายนิติพัฒน์หรือกูเอี่ยว

คือทั้งคู่ถือบัตรประชาชนไทย
แต่ที่ต่างกันคือตู้ห่าวได้สัญชาติจากการแต่งงานกับคนไทย
ขณะที่กูเอี่ยวจากข้อมูลพบว่า
ได้บัตรประชาชนไทยจากการสวมสิทธิ์โดยใช้ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ปลอม
นอกจากนั้นจากการตรวจสอบข้อมูลคนจีน

ยังพบข้อมูลการเข้าประเทศแบบผิดปกติ
เพราะพบการถือวีซ่านักเรียนเพื่อเข้ามาเรียนภาษา
ทั้งที่บางคนมีอายุค่อนข้างมาก
และวีซ่าที่ระบุว่าเข้ามาประเทศไทย
เพื่อทำงานในรูปแบบจิตอาสาผ่านมูลนิธิจำนวนมาก
ทั้งที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ
โดยบางมูลนิธิเพิ่งจดทะเบียนจัดตั้งไม่นาน
ขณะที่บางมูลนิธิมีการตั้งเป็นเพียงห้องแถว
และไม่ปรากฏการดำเนินกิจกรรมใด
ข้อมูลที่พบนำไปสู่การขยายผลถึงเครือข่าย
ที่เกี่ยวข้องกับการนำพาคนจีนเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย
และยังพบข้อมูลที่แสดงถึงการเติบโตของเครือข่ายกลุ่มทุนจีน
ซึ่งขยายตัวครอบคลุมธุรกิจสีเทามูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท
โดยมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องหลากหลายกลุ่ม
ทั้งคนมีสีคนในกระบวนการยุติธรรม
และคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนอกระบบ
ข้อมูลนี้ยังเป็นข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวพันกับขบวนการทุจริตภาครัฐ
ปลายทางคนโกงที่ไปจบที่ถูกไล่ออก
ติดคุกและยึดทรัพย์ให้เป็นของแผ่นดินในที่สุด
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.